โค้งสุดท้ายอย่าให้เลขสายฮะเดี๋ยวไปส่องอ่างน้ำมนต์ตะเคียนทองติดแอร์เจ้าแม่เรือนทองฮะ
ตะเคียนติดแอร์ที่ไหนนะเอาไหนบอกแอร์ข้างนอกร้อนจะตับแลบเลย
นี่พี่แตนพี่แตนราตรีวิทยวัฒน์จะมาบนบานสารกล่าวอยู่ด้านนอกก่อน
เดี๋ยวจากนั้นจะเข้าไปด้านในพี่แตนมาที่สวนป่าบ้านเสาห้า
วิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองพี่แตนราตรีเห็นอ๋อนี่ตัวชัดแล้ว
พี่แตนก็มาด้านในฮะนี่คือแม่แก้วเรือนทองเป็นตะเคียนทองห้องแอร์

คนไปคนมาจะได้มีความรู้สึกร่มเย็นนะครับ
จากนั้นก็ไปส่องอ่างน้ำมนต์
ส่องอ่างน้ำมนต์แต่ละคนก็แล้วแต่ดวงของท่านก็แล้วกัน

ฮะ ไม่มีแนวทางเลยเหรอ โอ้เดี๋ยว

เฮ้ย ไม่มีคำว่าลังเล
ไหนลองบอกตรงไหนเป็นหัวก้าว
เลขไทยไงอย่างนี้ไง

ใช่ไหมคุณผู้ชมคิดเหมือนปุ้ยป่ะ
แม่โรสลินไม่ธรรมดาเหลือเกินนะฮะ

ขุดพบที่บ่อทรายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่ว่าคาดว่าตะเคียนทองจะมีอายุประมาณสักร้อยปี
ความกว้างนะฮะลำต้นมีขนาดหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
แต่ความยาวสิบสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
นี่คือแม่แก้วเรือนทองครับ